ไปต่อกันเลยดีกว่ากับนักร้องสาวหุ่นดีแนนซี่ท็อปไลน์คุณผู้ชมค่ะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปมูเตลูแบบจัดหนักจัดเต็มตามแบบฉบับของสาวแนนซี่เขาคุณผู้ชม
แต่ว่าครั้งนี้เราขยับขึ้นมาใกล้นิดนึงมากันที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
นักร้องสาวหุ่นดีแนนซี่ท็อปไลน์ไปเลยคนนี้เขาบอกว่าเป็นสายมูตัวจริงนะ
ซึ่งพิธีสาวน้ำตาเทียนครอบมงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ย

เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต
และปกป้องสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากชีวิตด้วย

ยังไม่หมดนะอันนี้สองพิธีผ่านไปนะคะ
เธอบอกว่าขอปังเฮงต่อไปเลย
ด้วยการสักฝ่ามือเศรษฐี

การสักลายมือเนี่ยจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน
เรื่องโชคลาบเงินทองให้สำเร็จลุล่วงได้
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยค่ะ

ขอพรท้าเวสวรรณอีกด้วย
เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม มีโทรศัพท์ติดต่องานเข้ามาค่ะ
เป็นโทรศัพท์ที่ติดต่องานคอนเสิร์ตเข้ามาทันทีเลยเรียกว่าทำบุญแล้วก็ได้งานทันตาเห็นเลยจริงนะ
สุดปังพลังวังชาวาตานาเบ้เลยคุณผู้ชมค่ะเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็จริงแต่หลายคนเขาทำแล้วเขาปังจริงนะ